ต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักไม่แพ้บ้านกุ๊บกิ๊บเลย
นั่นก็คือบ้านของฉัดบริรักษ์นั่นเองค่ะครอบนี้
ครอบครัวนี้นะคะพี่ชายก็มาสามแล้วก็น้องสาวอีกหนึ่ง

ไหนเราก็เจอแล้วก็เลยคว้ากันมาทั้งบ้านเลยละกันนะคะ
มาพูดถึงเรื่องน้องวันใหม่หน่อยละกันที่ตอนนี้น้องวันใหม่เป็นนักแสดงแล้วนะคะ

รวมไปถึงของขวัญเจ้าน้องหมาที่เฮียบอยจัดให้เนี่ย

รับรองว่าข่าวนี้โดนใจคนรักบ้านเฮียบอยอย่างแน่นอนจ้า

มันขูดเฮียพัด มันขูดเฮีย

หนังถ่ายจบแล้ว
ถ่ายจบแล้วค่ะแล้วหนูก็จะเล่นละครต่อ

ไปได้ไปดูเขาเหมือนกันช่วงแรกอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าน้องโตขึ้น

นี่ว่าที่ซุปตาตัวจิ๋วเบอร์แรงคนใหม่มาแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับดาราตัวน้อยด้วยนะคะ